เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมต้องตั้งใจดูภาพให้ดีเพราะมันไวมากพี่อุ๋ย

คือมีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
แล้วเอาน้ำมันราดไปใต้รถแล้วจุดไฟเผานี่

ไม่ถึงห้าวินาทีนะคุณผู้ชม
มันไวมากจุดไฟเผารถเก่งที่จอดอยู่หน้าบ้านหลังนี้ค่ะ
นี่ ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยมากันสองคน
เราทำภาพช้าค่ะให้คุณผู้ชมเห็นกันช้า

เพราะถ้าภาพจริงโอ้โหแป๊บเดียวมันไวมันไปเลยอะห้าวินาทีอะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สามอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
คือตัวคนซ้อนท้ายเป็นคนเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟ
แล้วพอไฟลุกไหม้พลึบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งหกมีนาคมค่ะ นี่นะคะ
สาเหตุมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อย
คือนายยุรวัตรอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้เสียหาย

เขามาเห็นรถเขาก็เลยแจ้งตำรวจสพนพิตำให้ตำรวจมาตรวจสอบ
หน้าห้องเครื่องของรถถูกไฟไหม้เสียหาย
แล้วพอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นพฤติกรรมของคนร้าย

สองคนนะคะนายบัญชาปรีชาหรือในต้อมอายุสามสิบเอ็ดปี
และนายสงกรานพันธรรักษ์หรือเอ็มอายุยี่สิบหกปี
พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุควบคุม
ตัวทั้งสองคนนะคะมาสอบปากคำทั้งสองคนรับสารภาพ
ว่าก่อเหตุจริงสาเหตุคือ เจ้าของรถเก่งคันนี้
มายุ่งกับแฟนสาวของเขา ก็เลยไม่พอใจ แต่คำให้ อ่า
การเขายังวกวนมากค่ะพี่อุ๋ยวกไปวนมางงงยังไง
ก็ไม่รู้ คือตัวเจ้าของรถเก๋งเนี่ยยืนยันว่า ไม่รู้จัก ไม่รู้จักคนก่อเหตุไม่เคยไปยุ่งกับแฟนสาวของเขาเลย ไม่รู้จักจริงๆให้การแบบนี้มันมันไม่ใช่นะช่วงสายวันนี้ตำรวจก็เลยควบคุมตัวผู้ก่อเหตุสองคนไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพคือจุดแรกเป็นตู้เติมน้ำมันอัตโนมัติค่ะตรงนี้นะคะเติมน้ำมันหนึ่งร้อยบาทใส่แกลลอนคือตั้งใจมาเติมน้ำมันใส่แกลลอนเพื่อเอาไปก่อเหตุนะคะ
ก็คือขี่รถจักรยานยนต์ไปไปราดน้ำมันใต้ท้องรถและจุดไฟเผารถนิสสันเซฟิโร่สีเหลือง นี่นะคะแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ ทีมข่าวได้สอบถามพ่อ
ผู้เสียหายค่ะนายสงัดอายุ เจ็ดสิบสาม ปี บอกว่า ผู้ก่อเหตุสองคนนี้อยู่ตำบลเดียวกัน แต่ไม่เคย มีเรื่องบาดหมางกันมา ก่อนนะทั้งสองคนให้การ งง มากเลย วกไปวนมา หลอนยาหรือเปล่า แล้วมาอ้างว่าโอ้ไป ยุ่ง กับแฟน สาวเลย โมโหมันไม่ใช่นะหลอนยาเสพติดหรือเปล่าเพราะตำรถามว่า กับ คนนี้รู้จักไหมกับเจ้าของรถ มันบอกมันไม่รู้จักซึ่งถาม เจ้าของ รถว่าเคยรู้จักกับคนนี้ไหมอ้าว เขาก็ไม่ รู้จักไม่เคยเห็นกัน หลัง วจ ถาม ตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็ถามลูกชายที่เป็น ผู้เสีย หายไปไป มาๆ ก็บอก ตรงกัน นะว่าไม่ รู้จักกันมาเสพ ยาเลยกันน่าจะพันนั้นข้าง เจ้า หน้าที่ว่าน่า จะพันนั้น
สาวกับอะไรที่มันมั่วแล้ว
เครื่องพังหมด สารภาพกับตำรวจว่า มันได้
ซื้อน้ำมันมาจากที่ยอดเรียน
เป็นราคาหนึ่งร้อยบาท แล้วเขามาถึงราด นะครับ เพราะ มันนายทราบว่ากับคนนี้รู้จักไหม กับ กับเจ้าของรถ มันบอกมันไม่รู้จัก ซึ่งถามเจ้าของรถว่า
เคยรู้จักกับคนนี้ไหม ลูกเขาก็ไม่รู้จัก อ๋อเสพยาเลยด้วยนะ น่าจะเกิดจากอากาศร้อนนะผม เขาก็ไม่รู้จักไม่เคยเห็นกันหรอก เสพยาเลย ก็น่าจะพนัน
เดี๋ยวก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมเป็นเรื่องของการหลอนยาเสพติดหรือเปล่านะคะ ครับ